ครูประจำชั้นเอารูปลูกศิษย์เป็นนักเรียนชั้นมหก
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
โพสต์ลงสตอรี่ของตัวเขานะครับ
เป็นภาพขณะที่นักเรียนชายนั่งกินเนื้อย่างอยู่ในร้าน
แล้วมีข้อความบอกว่าเรื่องนี้จะจบไม่สวย
นอกจากจะทำให้ลูกศิษย์เกิดความไม่สบายใจแล้วนะครับ

ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันหลายแง่มุมบ้าง
บอกว่าครูทำแบบนี้ไม่เหมาะนะเพราะนอกเวลาเรียน

แล้วก็ขออนุญาตคุยกับนักเรียนชั้นม

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปขอเอกสารการจบ

แล้วก็ทำหนังสือนะฮะขอออกนอกโรงเรียนนะครับ

คือเป็นเด็กหอเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่างนะครับ
แต่มีภาพของเขาเนี่ยถูกไปโพสต์บนโลกออนไลน์

แต่ที่ข้องใจเรื่องเรื่องนี้จะจบไม่สวยเนี่ย
เรียนบอกต้องไปโรงเรียนอีกหลายครั้งไปขอเอกสารการจบอีกหลายรายการเลยยอมรับว่าน้อยใจนะที่ครูทำแบบนี้

ไม่ได้ไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สักหน่อย
แต่วันนั้นก็คือได้ขออนุญาตกับทางโรงเรียนถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องหมดครับ รวมถึงเขียนใบลาพร้อมด้วยครับ คือเมื่อวานผมก็น้อยใจแรงมากเพราะว่าผมขอให้คุณครูลบแล้ว แต่ครูก็ไม่ได้ลบแล้ว
ก็แบบลงเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยผมก็ รู้สึกไม่โอเคครับแต่
ก็เงียบเงียบ แล้วตอนนี้คุณครูก็ได้ทำความเข้าใจด้วยแล้ว เข้าใจคุณครูไหมคะ ก็เข้าใจครับ
ฟังคุณครูบ้างนะฟังคุณครูบ้าง

คือเพื่อนครูก็ไปกินเนื้อย่างเหมือนกัน
แล้วก็ถ่ายรูปมาถามว่าเด็กหอใช่ไหม

แล้วก็กดหัวเราะให้ด้วยซ้ำ
ยอมรับว่าพลาดที่เอารูปไปลงสตอรี่

แค่ต้องการให้เด็กรู้ว่าเด็กไปไหนน่ะ
ครูรู้หมดนะครูก็ยอมรับผิดครับ
เช้ามาน่าจะ สายๆหน่อยแหละ
คุณครูก็ยังไม่ได้ติดต่อถามว่าเขาอะไรยังไง
ครูก็เลยส่งข้อความไปไปว่า
ถ้ายังถ้ากลับมาที่โรงเรียนเกินเที่ยง
เดี๋ยวจะพาไปห้องบุคคลนะอะไรประมาณนั้น

แล้วทีนี้ปั๊บเราตัวเราเองแหละก็เลยเอารูปนั้นลง story
สตอรี่เหมือนที่จะแบบแซวเขา

ไม่ได้ฉุดคิดถึงตรงนั้นดูความรู้สึกของเขาเองแหละ